พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูสภาพอากาศ
แล้วก็บรรยากาศที่สนามบินนครศรีธรรมราชกันอีกครั้งนะคะ
หลังจากที่ต้องหยุดทำการมาประมาณหนึ่งสัปดาห
จากว่าต้องประสบกับเหตุน้ำท่วม
วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้การบริการตามปกติแล้ว
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณสืบสกุลพันธ์ดี ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากสนามบินจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับกลับมารายงานสดกันอีกครั้งนะครับ
ที่สนามบินนครศรีธรรมราชนะครับ
ท้องฟ้าไม่ค่อยจะเปิดเหมือนช่วงกลางวันแล้วนะครับ
ตอนนี้มีฟ้าแรบแปบแล้วก็มีฟ้าร้องดังแล้วนะครับ
ว่าฝนจะตกอันใกล้นี้ขออภัยคุณผู้ชมด้วยเรื่องสัญญาณนะครับ
เรากลับมาติดตามการรายงานสดเพราะว่าสนามบินนครศรีธรรมราช
เปิดวันนี้วันแรกแล้วนะครับหลังจากหยุดไปตั้งแปดวันนะครับ
คุณผู้ชมอาจจะถามว่าความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัย
หลังจากรันเวย์ถูกน้ำท่วมแล้วก็ระบบไฟฟ้าเป็นยังไง

ดังนั้นไปฟังเสียงการสนทนากับผู้มนวยการท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะครับ
ถึงการแก้ไขปัญหาช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมา

การป้องกันไม่ให้น้ำท่วมสนามบินแห่งนี้อีกนะครับ
ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านผู้มนวยการในช่วงเย็นครับ

ผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการของท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชนะครับ
ก็คือผู้มนวยการสุขสวัสดิ์สุวรรณโนครับ
สวัสดีครับท่านครับ แล้ว ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับโอ้โหครับ สวัสดีครับ
หยุดมาตั้งแต่วันที่หก นะฮะปิดมาตั้งแต่วันที่หกนะครับจนถึงวันนี้
ก่อนหน้านี้มีความเสียหายยังไงบ้างฮะทั้งภายนอกและภายในอาคารนะครับ
ผมเริ่มจาก ว่าวันที่ฝนตกหนัก เลยนะครับครับ ครับ

คือณตอนนั้นปริมาณน้ำฝนและก็ปริมาณน้ำที่ลงมาจากภูเขา
มีปริมาณเยอะมาก ครับจึงทำให้เกิดน้ำทะลักไหลเข้ามา เยอะมากฮะ
ในพื้นที่ของท่าอากาศยานนะครับก็คือทั้งภายนอกและภายใน
ครับท่านครับดังนั้นเราได้เห็นภาพความเสียหาย
ไปแล้วล่ะสนามบินปิดมา แปด วันแล้วถึงวันนี้
แต่วันนี้เนี่ยพร้อมเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับดังนั้นเราดูแลซ่อมแซม

ก่อนอื่นเราก็เลย เรียกเรียกประชุมกันว่าประเมินสถานการณ์ว่า
ความเสียหายที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง ผมเริ่มจากตัวรันเวย์นะครับครับครับ
คือตัวรันเวย์เอง หัวทางหัวกับลำทางวิ่งที่หนึ่ง
น้ำมันจม ระบบไฟจม
ก็คือระบบไฟฟ้าเราก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้

แล้วก็ระบบเครื่องช่วยเดินอากาศ ของวิทยุการบินก็ต้องปิดด้วย นะครับครับ อืมครับ
ระบบไฟฟ้าไปแล้วต้องระบบก็ต้องมีการ ดู ภายในอาคาร
ในอาคารมีความเสียหายก็คือวันที่ฝนตกหนักมาก
ณวันนั้นก็คือ ทำให้อาคารผู้โดยสารขาออก ครับ อ่าฮะ

คือบริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ยครับ ตรงนี้แล้วก็คือบริเวณขาขาออก คือตรงนี้ฮะอ่าฮะครับ
เรามีสอง สองเกรดก็คือเกรดที่หนึ่งกับเกรดที่สอง ครับ
คือตัวฝ้า ฝ้าที่อยู่ด้านบนนะครับ
อยู่จุดตรงนู้นนะครับก็คือ ร่วงหล่นมา อ๋อ

ตรงนี้ก็เดินเข้าไปดูได้นะฮะ

คือตอนนี้ผมจะอธิอธิบาย กายภาพของรันเวย์ก่อนนะครับ ครับ
คือด้านทิศนี้ก็คือหัวรันเวย์หนึ่งเก้านะครับ
หรือว่ารันเวย์หนึ่งเก้าก็คือด้านทิศนี้
ด้าน นี้ด้านขวามือเราหัวรันเวย์ศูนย์หนึ่งนะครับ ครับ
เรามีสองสองสองทิศทางของทางวิ่ง
บริเวณน้ำที่มันจมก็คือหัวกลับลำทางวิ่ง
กลับตรงนี้ สิบเก้า ก็คือตรงนี้
ก็คือเขาเรียกว่าตรงนี้เขาเรียกว่า ทางขับ
แล้วทีนี้ บริเวณน้ำ

จุดกลับที่หัวที่หัวสุดที่มีน้ำเข้ามาเต็มหมดเลยตรงนี้
พื้นที่ตรงนี้มันจะมีปริมาณน้ำที่หนาแน่นมาก ครับ
แล้วก็น้ำก็เกือบจะท่วมถึงบางส่วน

ไฟเฟยเหล่านั้นใช่ไหมฮะที่ต้องตรวจระบบ

คือไอ้ตรงหัวกับลำทางวิ่งที่ สิบเก้า นะครับ ครับ

ส่วนการป้องกันครั้งต่อๆไปเนี่ยท่านท่านผอมองว่าไงฮะ

จะกั้นแนวแนวแนวรอบก็คือทำเป็นเขื่อน

พื้นที่สนามบินนี้ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ไร่

กั้นหมดรอบ นี้เลยเหรอฮะ ครับ จะกั้นก็คือทำเป็นเขื่อนกั้น
แล้วก็มีเครื่องสูบน้ำระบายน้ำออก ได้อย่างรวดเร็วครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมแนวทางการแก้ปัญหาระยะยาว
ซึ่งก็สอดคล้องกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ที่เดินทางลงพื้นที่แล้วก็มาตรวจสอบสนามบินแห่งนี้ในช่วงเย็นนะครับ
ก็บอกว่าเรื่องของเขื่อนกั้นสนามบินก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ในการที่จะแก้ไขปัญหาต่อไปในอนาคตนะครับ
วันนี้นะครับเปิดมา สิบแปดนาฬิกาอย่างเป็นทางการสำหรับสนามบินแห่งนี้
แต่ปรากฏว่ายังไม่มีสายการบินใดนะครับ
เอาเครื่องมาลงที่นี่ไม่ว่าจะเป็นนกแอร์ไทยไลออนแอร์

แต่ว่าพรุ่งนี้ผู้มนวยการท่ากาศยานของนครศรีธรรมราช
บอกว่าน่าจะรองรับแบบเต็มรูปแบบได้แล้วนะครับ
คือมี ยี่สิบห้า เที่ยวบินที่จะเดินทางมาลงที่สนามบินแห่งนี้
ก็ให้ประชาชนสามารถสอบถามได้ที่ท่าอากาศยาน
รวมถึงในส่วนของสายการบินต่างด้วยนะครับ
วันนี้ก็มีประชาชนทยอยเดินทางมาซื้อตัว

ในการเปิดสนามบิน นครศรีธรรมราชหลังจากปิดมาทั้งหมดแปดวันนะครับ